ชาวนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ถูกผลกระทบน้ำท่วม
ตอนนี้เริ่มกังวลว่าปีหน้าอาจจะไม่มีพันธุ์ข้าวปลูก
จะมีเมล็ดพันธุ์ให้อย่างแน่นอน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่ว
ข้าวเปลือกพันธุ์หอมมะลิหนึ่งร้อยห้าเมล็ดยาวสมบูรณ์เพราะเป็นเมล็ดพันธุ์แต่ชาวนาบางคนเริ่มกังวลว่าปีหน้าอาจไม่มีเมล็ดพันธุ์เหล่านี้มาเพาะปลูกข้าวเนื่องจากผลกระทบน้ำท่วมโดยเฉพาะที่ทุ่งกุลาร้องไห้นาข้าวและแปลงเมล็ดพันธุ์ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่แปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
พบว่ายังคงมีสภาพสมบูรณ์พร้อมเก็บเกี่ยวได้ตามกำหนดในช่วงเดือนตุลาคมนี้
แม้ว่าพื้นที่นาข้าวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หลายๆแห่งจะได้รับผลกระทบเสียหายจากน้ำท่วมค่ะ
แต่ว่าแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ กลับไม่ได้รับความเสียหายค่ะ
เนื่องจากว่าในการคัดเลือกแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จะต้องเลือกทำเลที่ว่าไม่มีความเสี่ยงทั้งภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมนั่นเองค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดกรมการข้าวยืนยันว่าแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมเพียงร้อยละสามเท่านั้น
จึงมั่นใจว่าปีนี้จะสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ตันตามเป้าหมาย
จังหวัดร้อยเอ็ด มีสมาชิก สิบสอง ราย
มีพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกว่า สองร้อย ไร่
มองว่าแม้ว่าปีนี้ฝนจะตกมากกว่าปกติ
แต่ก็ไม่กังวลว่าจะทำให้ข้าวได้รับความเสียหายค่ะ
คงไม่กังวลค่ะเพราะข้าวมันเดี๋ยวนี้ข้าวมันโตแล้วว่างั้น

มันมันสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้เลย

ถ้าน้ำมานี่ประมาณ สามสี่ วันนี้ก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบ

ถ้าเป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อย่างนี้อาจจะมีผลกระทบ
ปัจจุบันต้นข้าวเมล็ดพันธุ์อายุกว่า หกสิบ วันแล้วค่ะ
จึงแข็งแรงพอที่จะรับสภาพน้ำท่วมขังชั่วคราวได้
แต่ชาวนากลุ่มนี้บอกว่าการทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ง่ายนะคะ
เพราะต้องหมั่นเอาใจใส่นาข้าวมากกว่านาข้าวทั่วๆไป
อย่างช่วงที่ข้าวเริ่มแตกกอแบบนี้
ชาวนาก็จะลงไปในแปลงนาเพื่อตัดพันธุ์ปน
หรือการดึงวัชพืชและถอนต้นข้าวพันธุ์อื่นที่อาจปะปนมาในแปลงข้าวค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการปนเมล็ดพันธุ์
ซึ่งอาจมีการปะปนข้าวพันธุ์จะไม่สามารถขายได้นะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ยังคงสมบูรณ์ก็คือ
ประสบการณ์และความสามัคคีของกลุ่ม ที่คอยผลัดกันเข้ามาดูแลแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
เพื่อนำไปเพาะปลูกในปีหน้า
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน